สลับไปที่อุดรธานีครับผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าเทวดาท้าเทวดาสั่ง
กระซิบบอกมาว่าถ้าแน่จริงไปทุบรถสิ
ทุบรถใครทุบรถชาวบ้านฮะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
นั่งลง นั่งลง เนี่ย คันไหน คันเดียวนี่แหละครับ แล้วก็เปี้ยงอีกตัวผมจะมาแหม่ เหมือนเล่นกันทีละ เมาเหล้าครับ ไปทุบเขาทำไมนั่งลงนั่งเฉย เราไปทุบกันรถ ได้เสพยาหรือเปล่า เงินแม่บ่
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีครับจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ชื่อในกอล์ฟ
อายุประมาณสามสิบปีวิ่งไปแล้วฮะในกอล์ฟยืนอยู่ตรงนี้
ก่อนหน้านั้นในกอล์ฟเนี่ยพยายามทุบกระจกรถมอเตอร์ไซค

ผู้เสียหายบอกว่าในกอล์ฟเนี่ยใช้ครีมตัดเหล็กไปทุบ
ปัดรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
อยู่ในพื้นที่ตำบลหมักแข้งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ

แล้วพยายามจะไปทุบกระจกรถยนต์รถมอเตอร์ไซคันอื่น

แจ้งตำรวจเลยตำรวจก็เลยตามไปคุมตัวในกอล์ฟ
พอเจอตัวเดินอยู่ริมถนนก็เลยรีบเข้าไปชาร์จตัวทันที

ที่ตำรวจเนี่ยโยนออกไปไกลตัวของในกอล์ฟเนี่ย
ครีมตัดเหล็กเอยค้อนเอยดัดแปลงด้ามด้วยนะฮะ

เหล่านี้เป็นของกลางที่ตำรวจตรวจเจอครับ
กอล์ฟอ้างว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเดินเก็บของเก่า
แล้วหูแว่วได้ยินเสียงคนสั่งบอกว่าทุบเลยทุบเลย
ให้เอาครีมตัดเหล็กไปทุบกระจกหน้าปัดรถมอเตอร์ไซค์
กล้าหรือเปล่าทำสิเขาบอกหูแว่วได้ยินแบบนี้ฮะ
แล้วยอมรับนะครับเสพยาด้วย อ่าไม่น่าจะมีใครมาสั่งเทวดา อา
ไม่น่าจะมาท้าอะไรหรอก เสพยาด้วยครับเก็บของเก่าขายด้วยครับ ค่ะ
เสพยาไปเก็บของเก่าไปเงินที่ได้มาจากการขายของเก่า
เอาไปซื้ออะไรก็เอากลับไปซื้อยาบ้ามาเสพอีกรอบหนึ่ง
วนไปวนมาอยู่แบบนี้แล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุ
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนตำรวจคุมตัวไปตรวจสารเสพติด
ติดต่อประสานญาติครับก่อนจะส่งตัวไปบำบัดรักษา
ในขณะที่ผู้เสียหายนั้นนะฮะตำรวจบอกว่าให้ไปแจ้งความ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
พิษภัยยาเสพติดนะฮะอันตรายนะครับ